และวันอาทิตย์จะมีการถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวีนะครับ
เป็นคู่ประเดิมสนามบิ๊กแมชประจำสัปดาห์ชนบุรีเจอกับการท่าเรือนะครับ
พูดถึงทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมาสองทีมนะครับเรามีโอกาสแนะนำกันในวันนี้
นั่นก็คือศรีสะเกดนะครับอีกหนึ่งทีมภูทรแล้วก็ห้องเย็นท่าข้ามนะครับ
ติดตามรายงานความพร้อมของสองทีมนี้ได้จากคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
ของสโมสรศรีสะเกษฟุตซอลคลับและสโมสรห้องเย็นท่าข้าม
สองทีมน้องใหม่จากดิวิชั่นหนึ่งฤดูกาลก่อน ถือเป็นเรื่องท้าทายความสามารถของทั้งสองสโมสร
ว่าจะสร้างผลงานได้ดีเพียงใดในฤดูกาลนี้
สโมสรศรีสะเกษหรือฉายากูปรีปราสาทขอม ในฐานะแชมป์ดิวิชั่นหนึ่ง
ได้อดีตพ่อมดฟุตซอลทีมชาติไทยอย่างโค้ชบัง อนุชามั่นเจริญคุมทีม
โดยการดึงแข้งฝีเท้าดีอย่างก้องล่าเหล็กกล้า อดีตแข้งโตเล็กทีมชาติ
และสองนักเตะจากกรมทางหลวง นั่นคือธนากรปิยะปรีชายุทธ
และบุญยฤทธิ์คุ้มครองเข้ามาเป็นกำลังหลัก เป้าหมายแค่ต้องการประคองตัว
ให้หลุดรอดการตกชั้นก็เพียงพอแล้ว ทีมเราส่วนมากจะเป็น เด็กวัยรุ่น
เด็กที่ว่ายังอายุน้อยก็น่าจะเล่นเกมรับรับในแดน
แล้วก็ pressing คู่ต่อสู้ในแดนครับพอแล้วก็ใช้จังหวะโต้กลับ
ทีมเรานี่เป็นทีมน้องใหม่เพิ่งขึ้นมา ก็จะพยายามทำผลงาน ให้ดีที่สุด
เพื่อ แฟนฟุตซอลชาวศรีสะเกษก็จะพยายามให้อยู่ในเลขตัวเดียวครับ
ความพร้อมก็เต็มร้อยครับผม แล้วการฝึกซ้อมของทีมก็ดีมากครับ
ก็ ต้องการแมตช์แข่งแล้วครับนักกีฬามีความกระหายครับ
นักกีฬาในบ้านมีความกระหายมาก
มุ่งมั่นที่จะเอาชนะอยากทำผลงานในลีกให้ดีครับผม
ขณะที่สโมสรห้องเย็นท่าข้ามอีกหนึ่งทีมน้องใหม่ที่แฟนฟุตซอล
ในจังหวัดสมุทรสงครามรู้จักกันดี ปีนี้ยังคงใช้กุนซือสมองเพชร
อย่างโค้ชฮวดจักรภพฮวดศรีที่เคยสร้างชื่อสมัยคุมทีมราชนาวี
ซึ่งเน้นการให้โอกาสผู้เล่นดาวรุ่งในท้องถิ่นโดยมีกำลังหลักเป็นเจ้าอ้ำ
คทาวุฒิผู้พันธ์แฝดน้องของคณิสรผู้พันธ์
นายทวารชุดแชมป์อาเซียนของไทยที่จะมาไล่ล่าตาข่ายให้กับทีม
รวมถึงการย้ายเข้ามาของอนุวัฒน์ปานพพาจากบูเวฟชลบุรี
และพิสิทธิ์ รอดสำลิดของ แคท เอฟ ซี ที่น่าจะมาเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีม
ห้องเย็นท่าข้ามในฤดูกาลนี้
เด่นก็คือเราเหมือนช่วยกันเล่นเป็นทีม
เราจะไม่ค่อยมีเราจะไม่มีซุปเปอร์สตาร์เลย
แต่เราเล่นทั้งสี่ห้าคนทั้งสิบคนยี่สิบคนเนี่ย
เป็นแบบเป็นทีมเดียวกันไม่ได้หวังอะไรมาก
แค่เหมือนกับว่าไม่ได้หวังอยู่ข้างบนนะ
เราก็ไม่ได้หวังอยู่ข้างล่างคือหวังบอกว่า
ให้แบบว่าอยู่สบายแบบไม่ใช่ต้องมาดิ้นล้นทุกแมท
ดิ้นรนทุกแมตช์เพื่อจะขยับดิ้นรนเพื่อจะขยับขึ้นอย่างเงี้ย ถือว่า
อยากจะอยู่แถวกลางอยากให้แฟนทั้งบ้าน
แฟนบอลของสโมสรทุกสโมสร
ช่วยผลักดันฟุตซอลให้มันดีขึ้น
เชิญชวนแฟนฟุตบอลชาวแม่กลองครับ ช่วยกำลังใจพวกเรา
มาให้กำลังใจกันเยอะนะครับ
แฟนๆฟุตซอลสามารถติดตามชมและเชียร์
สองทีมน้องใหม่นี้ได้ในฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบเจ็ด
ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ชูศักดิ์วงศ์ทองดีข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน